คุณผู้ชมครับเงินบาทที่บอกว่าเดี๋ยวแข็งค่าขึ้นเดี๋ยวอ่อนค่าลง
จริงแล้วมีความสำคัญอย่างไรกับตัวคุณผู้ชมเองหรือว่าผู้ประกอบการ
หลายคนคิดว่าเรื่องของค่าเงินบาทเป็นเรื่องไกลตัวไม่เกี่ยวข้องกับเรา

เพราะว่าเมื่อเราต้องการจะไปเที่ยวต่างประเทศเราต้องนำเงินบาทไปแลกเป็นเงินสกุลต่าง
โดยเฉพาะดอลลาร์อธิบายง่ายแบบนี้เมื่อเงินบาทแข็งค่าขึ้นมา
เราใช้เงินบาทไปแลกเงินดอลลาร์ได้ถูกลงอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากครับ
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางแนวโน้มของเงินบาทหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกันอย่างไรครับ
ตอนนี้สกายเข้ามาคุยกันสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจแล้ว

ถามง่ายแบบนี้ก่อนครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ

ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะ
ปัจจุบันก็มีผลในชีวิตประจำวันเรามากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้า
นะครับเพราะว่า สินค้าเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นที่นำเข้าเข้ามานะครับครับ
ตลอดจนเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศด้วย
เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องมีการติดตาม
ทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ค่าเงินในภูมิภาคนี้

รวมทั้งทั้งเรื่องของผู้นำเข้าส่งออกด้วยต้องติดตามกันอย่างแน่นอน
แต่ว่าแนวโน้มเงินบาทหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรครับ
ช่วงสั้นช่วงระยะยาวจะมีความผันผวนต่อไปอย่างไรบ้างครับ

แนวโน้มค่าเงินบาทตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาก็ต้องบอกว่า

เพราะว่าแข็งค่าเทียบกับทั้งในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ
แล้วก็เมื่อเทียบกับในส่วนของตัวสกุลเงินที่เป็นยูโรด้วย
แต่ว่าอาจจะดูอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลของค่าเงินเยนนะครับ
ตรงนี้เองก็ต้องบอกว่ามันก็มีทิศทางที่ค่อนข้างผันผวนนะครับ
เพราะว่ามาถึงหน้าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการแข่งขันกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ในส่วนของตัวธนาคารกลางต่างๆก็มีความพยายามต้องการที่จะใช้นโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายนะครับ
ทำให้ค่าเงินเนี่ยแข็งกันอ่อนค่าลงมารวมถึงจีนด้วยก็เหมือนกันนะครับ
ทำให้ค่าเงินบาทเองก็จะเป็นทิศทางที่มีความผันผวนมากยิ่งขึ้น
ถ้าผมเป็นผู้ประกอบการนะครับหรือว่าอยากจะเรียนย้ำก็คือในเรื่องของการติดตามทิศทางค่าเงินอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเราคงไม่ได้เหมือนกับเมื่อช่วงปีหรือสองปีก่อนนะครับที่เราจะเห็นแนวโน้มชัดเจนมากอย่างในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยบาทก็จะอ่อนลงมาตลอดทางนะครับแล้ว ก็มาถึงตอนนี้ ครับ
มันจะมีลักษณะของการอ่อนค่าสลับแข็งค่า
แต่ว่าแนวโน้มหลักเนี่ยผมคิดว่าค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์เนี่ย

ด้านล่างก็คือ สามสิบสี่ นะครับแล้วก็ด้านบนอยู่ที่ สามสิบหก บาทนะครับต่อ ดอลลาร์ครับ
ทีนี้ผมขออนุญาตถามคุณวิกฤตเป็นรายกลุ่มเอากลุ่มคนประชาชนทั่วไป

ณเวลานี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศ
เราต้องกังวลกับเรื่องของค่าเงินไหม
ต้องมีการแลกเงินไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า

ก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่เราจะไปนะครับ
เพราะว่าถ้าเราเทียบกันดูเนี่ยอย่าง
ยกตัวอย่างไปกับญี่ปุ่นนะครับง่ายๆ ครับ

เราอาจจะใช้สักประมาณ ยี่สิบเก้า บาท
แต่ตอนนี้เราก็ต้องใช้ถึง สามสิบเอ็ด บาท
ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็ขาดทุนไปละสองบาทนะครับ

เราก็จะเห็นได้ว่าทิศทางของ

แข็งค่าอย่างในช่วงปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมา

ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเราอาจจะเสียเปรียบ
ในประเทศหนึ่งอาจจะได้เปรียบอีกประเทศหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่จะคิดเดินทางท่องเที่ยว

เราก็ต้องมาดูครับว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้

ซึ่งหลักๆเลยก็คงจะมาจากการขยับดอกเบี้ยขึ้น

อาจจะดูแล้วอ่อนค่าเมื่อเทียบกับตัวของค่าเงินดอลลาร์
แต่เราอาจจะดูแล้วกลับมาแข็งค่า

เพราะว่าเย็นเองเนี่ยทางญี่ปุ่นเอง

ในเรื่องของการใช้นโยบายผ่อนคลาย
ทางการเงินมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม

Hedging กันหรือว่าป้องกันความเสี่ยงกันครับ
สำหรับผู้ส่งออกที่มีตลาด

อัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละภูมิภาคที่แตกต่างกัน

แบบนี้บางคนคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตอนนี้

ใช้เงินมากเงินน้อยยังไงมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมครับ

เราน่าจะยังคงมีทิศทางที่ดูแข็งกว่า

แต่ว่าถ้าเป็นเทียบกับในในในส่วนของตัวสหรัฐนะครับสหรัฐในช่วงระยะประมาณหนึ่งไตรมาสข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า
จะต้องเตรียมเงินเอาไว้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็คิด
ในเรื่องของทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนในช่วงปลายปีเนี่ย
ค่าเงินบาทน่าจะมีแนวโน้มของการอ่อนค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินของตัวสหรัฐครับ
ครับเมื่อไปเทียบกับสกุลดอลลาร์นั้นประมาณ สามสิบสี่ กว่าๆถึง
ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับเย็นตอนนี้เงินบาทอยู่มากน้อยแค่ไหนครับคุณวิกฤต
ก็ณตอนนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด กว่านะครับ
ก็ถ้าเทียบกับเมื่อต้นปีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้านะครับ
แล้วก็คิดว่าตัวของค่าเงินเยนเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มของการกลับมาอ่อนค่าครับ
เราอาจจะได้เปรียบครับอาจจะกลับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อาจจะดูแล้วมีโอกาสที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ถูกขึ้นนะครับ
แต่ก็จริงแล้วในเรื่องของตัวนโยบายของการความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย
ผมอยากจะให้ดูกันเป็นระยะสั้นไปสักนิดหนึ่งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลงขาเดียวหรือว่าขึ้นขาเดียวนะครับ
ค่าเงินมันอาจจะแกว่งอยู่ในกรอบอย่างที่เรียน
แล้วก็สิ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด

ที่มีความพยายามกันมากขึ้นในการแข่งขันกัน
ที่จะทำให้ทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนตัวเอง

นะครับแต่ถ้าจะมองในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว
ต่างประเทศก็เป็นโอกาสครับที่ถ้ามีโอกาสก็ไปเปิดหูเปิดหูเปิดตาดูกันได้นะครับแต่ถ้าให้ดีที่สุดผมว่าเที่ยวในไทยดีกว่านะครับเงินทองไม่รั่วไหลด้วยนะครับ ครับคุณวิกฤตครับในส่วนของคนที่ลงทุนในเรื่องของอัตราแลก เปลี่ยนตอนนี้มีความเสี่ยงอย่างไรต้องมีการป้องกันความเสี่ยงอย่างไรต้องวางแผนอย่างไรดีครับ ครับ ครับผมก็อย่างที่เรียนครับว่าในแต่ละภูมิภาค

ถ้าเราเทียบกับเย็นเราอาจจะดูแข็งค่านะครับ
เราก็ต้องเตรียมความพร้อมว่าเราจะมีการนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นมาอย่างไร
หรือถ้าเราจะมีการนำเข้าสินค้าจากในฝั่งของตัวสหรัฐ

แนวโน้มของดอลลาร์มันน่าจะแข็งกว่าเมื่อเทียบกับบาทเรา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดกลยุทธ์สำหรับคนที่จะมีธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับ
ผมว่าอาจจะต้องดูช่วงให้มันสั้นมากขึ้น
แล้วก็พยายามที่จะใช้ในเรื่องของการปิดความเสี่ยง
โดยการที่อาจจะมีการกำหนดราคาเอาไว้กับผู้ผู้ค้ากับเราก่อน
หรือว่าลูกค้ากับเราก่อนเป็นการล่วงหน้าก็ได้นะ
ว่า อัตราแลกเปลี่ยนนะในช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะ ครับ

แล้วก็ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้ก่อน
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับเป็นกลยุทธ์ที่แนะนำครับ
กำลังจะถามคุณวิกฤตต่อไปถึงกลุ่มผู้ประกอบการที่นำเข้าส่งออกสินค้า
เมื่อเจอกับภาวะเงินบาทผันผวนแบบนี้

หรือว่าต้องใช้ช่วงนี้ในการนำเข้าสินค้ามาขยายกิจการ

เพราะว่าถ้าเราเห็นภาพก็คือ
ตั้งแต่ ปลายปี
จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับ
ทิศทางในเรื่องของการขยายกิจการ
การนำเข้าสินค้าต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะขยายธุรกิจเนี่ย
มันมีทิศทางที่ชะลอตัวลงนะครับ

ผมว่าอาศัยจังหวะที่บาทแข็งแบบนี้แหละนะครับ
น่าจะ ดีครับในเรื่องของการที่จะอาจจะ อืม
นำเข้าสินค้าหรือว่าตัวของเครื่องจักรนะครับจากญี่ปุ่น
หรือที่เรามองว่าทิศทางของค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งค่า

เอารีบเข้ามาในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตเอาไว้ก่อน

ถ้าเราเทียบกันในภูมิภาคนี้นะครับ

เมื่อเทียบกับในภูมิภาค แต่ว่าอาจจะดูแล้วอ่อนค่าครับ

หรือว่าในในส่วนของตัวยุโรปแล้วก็ตัวของสหรัฐนะครับ
ก็คิดว่าในเรื่องของตัวทิศทางค่าเงินบาทเอง
ที่ถ้าเทียบกับตัวของสหรัฐนะครับ
เราเป็นผู้ ส่งออกเนี่ย

ความเสี่ยงแต่ว่าในภาวะที่มันเกิดผันผวนแบบนี้
เดี๋ยวแข็งค่าอ่อนค่าในส่วนของภาพรวมของประเทศ

เรื่องนี้จะส่งผลกระทบกับการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรบ้างไหมครับคุณวิกฤต
ก็น่าจะมีผลอยู่บ้างนะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะเยอะมาก
อัตราแลกเปลี่ยนอาจจะเป็นเพียงแค่ ปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจเดินทางเข้ามาในประเทศนะครับ
แต่สิ่งที่ผมว่าสำคัญกว่าก็คือในเรื่องของ ความน่าสนใจในประเทศของเราเองนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานของเราที่มีความสมบูรณ์นะครับ
ระดับหนึ่งรองรับกับการเดินทางในในตัวของมหานครได้ค่อนข้างดี
แล้วก็ในส่วนของตัวภูมิภาคเราเองก็มีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายๆที่ครับ
ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่านะครับที่เราจะต้องช่วยกันร่วมพัฒนาในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวของเรา
ให้เน้นไปในเรื่องของวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มีจุดแข็งเพิ่มขึ้นมา
มากกว่าที่จะมาคอยกังวลกับในเรื่องของตัวทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งก็อย่างที่เรียนครับว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง
แต่ก็ไม่ใช่สิ่งทั้งหมดที่ทำให้เขาเลือกประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ก็ต้องยอมรับครับว่า จุดท่องเที่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวของไทยเราเองยังมีจุดที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะครับ
ครับคุณวิกฤตครับตอนนี้เราคุยกันที่เรื่องของค่าเงินบาท
อาจจะมีผู้ ชมหลายท่านที่ติดตามฟังอยู่แล้วบอกว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องค่อนข้างจะไกลตัวครับ
จริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่อนข้างจะใกล้ตัว
คุณวิกฤตมีคำแนะนำคุณผู้ชมอย่างไรบ้างว่าเรื่องของค่าเงินบาทเรามีการนำไปใช้กับเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างฮะ
ก็ต้องบอกว่ามันก็ใกล้ตัวนะครับ อย่างราคาน้ำมัน นะฮะครับ
ถ้าบาทแข็งเราก็อาจจะได้เติมน้ำมันถูกลงไม่ได้ เฉพาะว่าอิงกับราคาน้ำมันโลกเพียงอย่างเดียว นะครับอืม ครับ
แล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวทิศทางบาทที่ มันมีความผันผวนแบบเนี้ยนะครับ
ผมว่าเราก็คงจะต้องมีในเรื่องของ ถ้าใครเป็นคนที่ส่งออกนำเข้าเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
คุณต้องมีการป้องกันความเสี่ยงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นหรือตลาดทุน
ผมว่าส่วนหนึ่งคนเขาก็มีความเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นประโยชน์กับหุ้นไทย
เพราะว่าหุ้นไทยก็มีการปรับตัวขึ้นมาตลอดตั้งแต่ต้นปี และทิศทางของค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับค่าเงินในสกุลของตัวดอลลาร์เองเนี่ยก็แข็งค่านะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของตัวตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ให้ผลตอบแทนทั้งเงินปันผลก็ดีนะครับแล้วยังมีกำไรจากในเรื่องของตัวราคาส่วนต่างหุ้นอีกแล้วยังบวกกับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนอีก
ถ้าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับใครที่เป็นนักลงทุนหรือว่านักออมเงินนักนักลงทุนหรือว่าออมเงินอยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีครับที่หาจังหวะในการซื้อสะสมในหุ้นพื้นฐานดีนะครับในตลาดหุ้นไทยในการลงทุนในภาพตัวระยะยาวอันนี้ก็จะเป็นในภาพของการลงทุนนะครับที่น่าจะเกี่ยว ครับ ครับ
กับคนที่ต้องการนำเข้าเครื่องจักรมาขยายกิจการในประเทศไทย
แต่ว่าไปส่งผลเสียกับคนที่ต้องการส่งสินค้าไปขายต่างประเทศ

ทำให้ลูกค้าอาจจะไปซื้อของของประเทศอื่นที่ราคาถูกกว่าประเทศไทย
เราต้องติดตามเรื่องของความเสี่ยงกับการแลกเปลี่ยนของอัตรา
แลกเปลี่ยนแบบนี้เพราะว่ามีผลกระทบจริง
แต่ว่าอย่างคุณวิกฤตแนะนำว่าตอนนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นช่วงที่เหมาะสม

แต่ว่าช่วงของเงินแลกเปลี่ยนของสหรัฐนั้นต้องไปประมาณอีกไตรมาสหน้าครับ
แล้วก็เงินบาทนั้นจะแข็งค่าขึ้นมากกว่านี้ครับ